อากาศเริ่มต้นสัปดาห์ทำให้เกษตรกรยิ้มออกได้แล้วนะคะ
เพราะว่าหลายพื้นที่ฝนตกแบบได้น้ำได้เนื้อ
และคาดการณ์กันว่าฝนจะตกเยอะแบบนี้ไปตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
การสภาพอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
พบว่ามีร่องฝนกำลังปานกลาง
พาดผ่านภาคเหนือและภาคอีสาน
วกกับลมมรสุมฝนประจำฤดูที่พัดปกคลุมประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าขนอง
และตกได้ตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ
ส่วนเรื่องของวันนี้ค่าเฉลี่ยของฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
พื้นที่ริมทะเลอันดามันตอนบน
จุดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
กรุงเทพมหานครฝนค่อนข้างเยอะอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่
ตกสองช่วงค่ะเย็นจนถึงค่ำและดึกถึงเช้า
แต่ว่าจุดที่ไม่มีฝนอากาศร้อนอบอ้าวเลยนะคะ
กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสองนาที
ส่วนวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี
ตีห้าสี่สิบหกนาทีค่ะ
ช่วงนี้ฝนค่อนข้างชุกอากาศชื้นมาก
หลังจากที่ตากฝนแล้วระมัดระวังโรคปอดบวมและไข้หวัดด้วย
อาบน้ำสระผมทำร่างกายให้อบอุ่นเสมอนะคะ